ก็ น้ำตาไหลครับ เพราะว่ารู้สึกว่า คือในส่วนของ ของเราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นใช่ไหมครับ
เพราะว่าหนึ่งเราก็ ทำงานก็คิดถึงครอบครัว
แต่พอ เรามาเป็นในส่วนนี้
แล้วก็ ความรู้สึก วันแรกนี่ก็ได้ท่าน ผอนะครับ
เป็นกำลังใจให้โทรนะครับโทรมาหาผมทุกวัน
ว่าอย่าเครียดอย่าอะไรตั้งใจแบบผิดศีลได้
แล้วก็กินได้นอนหลับ
ร่างกายเราก็จะมีภูมิมีภูมิกัน
แล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่โทรมาเยี่ยมอยู่
ครับท่านอนุทินท่านก็ฝากความเป็นห่วงมาอยู่เรื่อยๆครับ
ก็ก็ดีครับเพราะว่าแต่ก็จะฝากฝากไปหาเพื่อนๆ
ที่ขับรถแท็กซี่หรือรถสาธารณะต่างๆนะครับ
ที่เราคุกคีอยู่กับนักท่องเที่ยว
ก็วอนให้ท่านทุกคนนะครับ หันมา หันมาดูแลตัวเองนะครับ

เราหาเงินอย่างเดียวแต่พอมันมีอะไรเกิดขึ้นมาเหมือนผมเนี่ย
ครับ อยู่ในรถแท็กซี่เนี่ย ติดไฟแดงนะครับ
บางเที่ยวท่านยังอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ
ยังสิบนาทียี่สิบนาทีเลยเรารู้ได้ยังไงนะครับว่า ลูกค้านักท่องเที่ยวของเรา
คนนั้นน่ะเที่ยวนั้นน่ะเขาปลอดภัยไหมแต่ถ้าเรามองแล้วว่า
นักท่องเที่ยว ที่ขึ้นมาถ้าไม่ปลอดภัยเอาแมทเลยครับ
เอาแมสให้เขาใส่ขอร้องเขาครับ แต่สำหรับตัวเราผมขอวิงวอนว่า
ใส่เถอะครับ ท่านจับพวงเมื่อไหร่จับพวงมาลัยเมื่อไหร่ใส่แมสเถอะครับ
เพราะเราจะได้มีความรู้สึกดีๆนะครับแล้วก็ อย่างผมเนี่ย
มันก็ดีอย่างว่าครอบครัวไม่ติดเพราะว่าผมนี่ก็อย่างครอบครัวผมก็
อย่างอยู่และการ ดำรงชีวิตในแต่ละวัน
นะครับเพราะผมจะแยกช้อนแยกแก้ว
แยกอะไรกันเลยนะครับชาวจีนของเราใช่ไหมครับ
อย่างผมเนี่ยขับแท็กซี่ผมก็
ถ้าพูดตรงๆก็คืออู่ข้าวอู่น้ำของผมก็คือนักท่องเที่ยวครับ
พูดตรงเลยแล้วผมก็ มีความรู้สึก ที่แย่นะครับ
ผมดูข่าวอยู่ในห้อง แยกโรคเนี่ย ผม ส่งกำลังใจไปให้ชาวอู่ฮั่นนี่ทุกวันครับ
ให้สู้ๆเพราะว่าขนาดผมเนี่ยยังสู้และหายเลยครับ